ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่อยู่ดีไฟลุกพลึบขึ้นมาเลยครับ
ลุกขึ้นมาได้ยังไงนี่คือคำถามค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะว่าเหตุการณ์นี้ดู

แล้วคนขี่จะเป็นอะไรไหมจะตายหรือเปล่า

คนขี่กระโดดออกมาได้ทันหนีได้ทันค่ะ
แต่เห็นกำแพงกำแพงวัดป่ะเนี่ย ใช่ ใช่เลย
เนี่ยคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับรั้ววัดสุวรรณคีรีวงศ์นะ
อยู่ตรงทางลงเขาป่าตองแล้วมอเตอร์ไซค์ที่ไฟไหม้อยู่เนี่ย
ยามาฮ่าสีน้ำเงินซึ่งเจ้าหน้าที่เขาไปถึงเขาต้องช่วยกันเลย
ฉีดน้ำแล้วก็ดับเอาฉีดสารเคมีดับไฟใช้เวลาประมาณห้านาทีดับได้
เมื่อกี้ดิฉันบอกว่ามอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินใช่ไหมแล้วเดี๋ยวคุณดูสภาพสิ
ตอนที่ดับไฟได้แล้วเนี่ยมอเตอร์ไซค์มันกลายเป็นซากเหลือเป็นดำเลยค่ะ
ใช่เพราะอะไรรู้ไหมเจ้าของรถน่ะคือคุณนิพนธ

เขาเล่าให้ฟังเนี่ยดูสภาพมอเตอร์ไซค์สิ

ตัวคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้รับบาดเจ็บนะ

ผมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ลงมาตามถนนพระบารมี
มุ่งหน้าไปที่วัดสุวรรณคิรีวงศ์

ชาวบ้านที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังมา
เขาเห็นว่ามีไฟลุกอยู่ที่ท้ายรถมอเตอร์ไซค์ผม

พี่ไฟลุกพี่จอดรถเร็ว

กระโดดหนีออกมาแล้วไฟมันพลึบขึ้นมาจนเนี่ยสภาพรถเป็นแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ คุณไม่ต้องไปโยงเรื่องอาถงอาถรรพ์อะไรหรอก
คือถ้าเกิดมองตามหลักวิทยาศาสตร์ใต้รถพี่นิพนธ์เขา
มีแบตเตอรี่เพิ่งชาร์จเอามาใส่ไว้
แล้วพอมันเกิดเนี่ยมันอาจจะเป็นความร้อนด้วยแหละ
แล้วมันก็เลยทำให้ติดไฟไฟลุกแบบนี้
ค่าเสียหายถามว่าเท่าไหร่สี่หมื่นค่ะมอเตอร์ไซคันนี้

ใช่ต้องซื้อใหม่มันซ่อมไม่ได้อยู่แล้วคุณทัศนัย